โทรจากร้านหมูสะเต๊ะเจ๊จิ๋มนะคะ อาลีหรือเปล่า ค่ะ

คะ ใช่ค่ะ ค่ะพี่

ค่ะ
นี่คุณผู้ชมที่บอกก็คือว่าหมูสะเต๊ะร้านนี้เนี่ยเขาแจกทอง
และนี่คือผู้โชคดีที่ได้รับทองจากร้านจริงนะคุณ

อย่างนี้จะเล่าให้ฟังก่อนนะคะคุณชิสาคุณผู้ชม
ก็คือเราเนี่ยเคยนำเสนอกันไปเรื่องราวของร้านเจ๊จิ๋มก๋วยเตี๋ยวปลา
ที่เขาขายหมูสะเต๊ะเนี่ยอยู่ที่จังหวัดระยอง
ร้านเขาเนี่ยนะมีโปรโมชั่นสมนาคุณก็คือเป็นการคืนความสุขให้กับลูกค้านั่นแหละ
ลูกค้าคนไหนที่สั่งหมูสะเต๊ะชุดใหญ่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ไม่ว่าคุณจะซื้อกลับบ้านหรือคุณจะซื้อหนังทานที่ร้าน
คุณจะได้รับคูปองแหละหนึ่งใบต่อการสั่งหมูสะเต๊ะหนึ่งชุด
แล้วก็จะให้ลูกค้าเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์

เป็นการชิงโชคแบบนี้จะได้ลุ้นรับรางวัลนะคะ
ซึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเมื่อวานนี้เนี่ย
เขามีการจับแจกรางวัลแล้วก็คือเป็นทองคำหนึ่งสลึง

แล้วเมื่อวานนี้นะคะทางร้านเขาก็ได้มีการจับรางวัล
ตามที่แปะประกาศเอาไว้แบบนี้
บรรยากาศในร้านก็คึกคักมากเป็นพิเศษ
พอถึงเลิกงามยามดีคุณกิติยาแสงนินเจ้าของร้าน
เขาก็นำกล่องกระดาษที่ใส่คูปองทั้งหมดนี้นะออกมา
เพื่อที่จะมาจับรางวัลแล้วก็เปิดต่อหน้าลูกค้า
ภายในร้านให้เป็นสักขีพยานกันไปเลย

ผู้ที่โชคดีได้รับรางวัลก็คือ คือ

เป็นชาวตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนั่นเอง
อิจฉาจังเลยคุณผู้ชมคุณมาลีก็คือเป็นผู้โชคดี
จากนั้นทางร้านเนี่ยก็ติดต่อไปหาคุณมาลีให้มารับรางวัล
ซึ่งคุณพี่มาลีรีบมาเลยค่ะ
คุณรีบมาเลยเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของคุณพี่มาลีกันหน่อยค่ะ
เป็นรางวัล
โอ้ดีใจมากเลยค่ะน้องเขาโทรไปดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดด้วยแล้วเมื่อเช้าก็เลยกดเงินให้แม่ไปสองพันว่าวันนี้วันเกิดไม่มีอะไรให้ก็เลยให้ตังค์แม่แล้วก็บอกแม่ว่าให้โชคดีนะให้ให้ร่ำให้รวยให้ได้เงินได้ทองวันนี้ก็เลยได้จริงๆ
โอ้โห วันเกิดคุณพี่เขาพอดิบ

นะคะแต่คุณแม่ให้พรไงก็เลยเหมือนแบบ

อยากบอกว่าคุณต้องไปลองบ้างนะร้านนี้นะ
คือเขามีก๋วยเตี๋ยวปลาด้วยแต่หมูสะเต๊ะของเขาเด็ดมากอยากให้คุณผู้ชมไปลองทานกันดูก่อนแล้วกันนะ
ที่ร้านเจ๊จิ๋มนะคะอยู่ถนนตากศิลปมหาราชตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ซึ่งเขาก็จะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาจัดแจกให้กับลูกค้าที่เป็นการแบบว่าสมนาคุณ ลูกค้าที่ไปอุดหนุนร้านเขาอย่างสม่ำเสมอนั่นเองเออ
แจกจริงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทองคำหนึ่งสลึงเย้
เยียวยาได้นะ ใช้ได้เลยนะคะวิธีนี้นะคะ